ในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมให้ได้เป็นครั้งแรก
โดยด่านสำคัญในรอบ สิบหก ทีมก็คืออาเซอร์ไบจานนะครับ
ไปทำความรู้จักกับนักเตะทีมชาติอาเซอร์ไบจัน

เฉพาะการใช้นักเตะบราซิลโอนสัญชาติเข้ามาเล่นกว่าครึ่งทีมครับ

ที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้
ฟุตซอลชิงแชมป์โลกหนนี้คือครั้งแรกของพวกเขา
แต่ผลงานในเวทีระดับโลกครั้งแรกถือว่าไม่ธรรมดา
ภายใต้การคุมทีมของตินโยเปเลสกุนซือชาวสเปนวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ที่คุมทีมชาติอาเซอร์ไบจานควบคู่กับสโมสรในอาเซอร์ไบจานเช่นกัน
มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมา
และแน่นอนว่ารู้ข้อมูลของนักเตะเป็นอย่างดี

เสมออิหร่าน สามต่อสาม และแพ้เต็งสองของโลกอย่างสเปน สองประตูต่อสี่เท่านั้น
ทำให้พวกเขาเป็นคู่ต่อกรที่สุดแข็งแกร่งของทีมชาติไทย

โดย สิบสี่ นักเตะของทีมชาติอาเซอร์ไบจาน
มีนักเตะโอนสัญชาติจากบราซิลมาเป็นอาเซอร์ไบจานถึงหกราย
โดยเฉพาะคีแมนหมายเลขสิบวันซูล่า
ที่ยิงไปแล้ว สี่ ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้
และยังรวมไปถึงเตียโก้โบรินโยกับกาโล
ที่ซัดไปแล้ว สาม ประตูเท่ากันในรอบแรก
ซึ่งหากดูสถิติในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ทีมชาติอาเซอร์ไบจานมีผลงานที่โดดเด่น
จนทุกวันนี้กลายเป็นทีมแถวหน้าของยุโรป
และท็อปเทนของโลกในทุกวันนี้
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน